กับกลุ่มหมอกควันที่เข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่

เช้านี้ตื่นขึ้นมาใครออกจากบ้านประมาณเจ็ดแปดโมง

ปัจจัยสำคัญอย่างความชื้นที่ก่อนหน้านี้ถูกพัดลงไปอยู่บริเวณทางตอนล่างประเทศไทย

ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตอนนี้มีหมอกเกิดขึ้น
โดยหมอกเหล่านี้เกิดจากกับความชื้นที่พัดเข้ามา

เพราะว่ากระแสลมด้านบนยังเป็นลมเย็นอยู่
ดังนั้นจึงทำให้เราได้เจอหมอกตอนเช้ากับอีกช่วงเวลาหนึ่ง
ก็คือช่วงค่ำนะครับแต่ด้วยความมืดเราอาจจะเห็นไม่ชัดมากนัก

ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่าง
ก็คงจะต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย
เพื่อป้องกันฝุ่นละอองที่มาพร้อมกับหมอก
สังเกตว่าถ้าหากเปรียบเทียบความแรงของบริเวณความกดอากาศสูง
อากาศเย็นสัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่ผ่านมา
สังเกตว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วสีน้ำเงินพุ่งลงมา
จนถึงบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยเลยนะครับ
ขณะนี้ได้ถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนกลางของจีนแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะค่อยอ่อนกำลังลง
ในขณะที่กระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับ ห้า กิโลเมตร
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเขยิบขึ้นไปนะครับ
ก็ทำให้ความชื้นนั้นค่อยเข้ามาเติมเต็มในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
อุณหภูมิก็จะค่อยเริ่มสูงขึ้นนะครับ
เหนือกับอีสานยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับตอนค่ำอยู่
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นแล้วนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือหลังจากนี้เนี่ยนะครับกระแสลมก็จะหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ก็จะทำให้เกิดลักษณะของฝนแล้วก็คลื่นที่มีความแรงอยู่นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในบริเวณฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังช่วงเวลาที่มีฝนอาจจะทำให้เกิดคลื่นนั้นสูงกว่าปกติทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่ายังคงมีโอกาสที่จะเจอความหนาวเย็นอยู่นะครับ
แต่ว่าคงต้องรอไปอีกประมาณช่วงสิ้นปีเราถึงจะได้เจออากาศเย็นเหมือนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

และนี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนกันสำหรับใครที่จะต้องใช้รถใช้ถนนเดินทาง
แล้วก็ที่สำคัญจะต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ